ส่วนอีกที่หนึ่งคุณผู้ชม พาไปดูนอกจากประเพณีนี้แล้ว เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวงานนี้ดีกว่า

งานนี้ที่เรียกได้ว่ากินขาหมูดูฟุตบอลนอนบุรีรำ
กินขาหมู ดูฟุตบอล นอนบุรีรัมย์

ทุกอย่างคุณจะฟินแน่นอนทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เมนูขาหมูจ้า
ไปดูค่ะ นี่

คุณจะเอาแบบไหนเอาเนื้อล้วนเอาเนื้อหนังเอาเนื้อคากิเอาไข่แบบไหน
บอกมาได้เลยเพราะว่างานนี้เขาจัดใหญ่มากสำหรับเทศกาลขาหมูบุรีรำ ครับ
ภายใต้ชื่องานว่ากินขาหมูดูฟุตบอลนอนบุรีรำนะจ๊ะ
เขาจัดกันที่ลานบุรีรำคาเซิลจังหวัดบุรีรำนั่นเอง
ภายในงานนี้ค่ะมีการรวบรวมร้านเด็ดร้านดังร้านขึ้นชื่อ
เกี่ยวกับเมนูขาหมูเอามาไว้ที่นี่กว่าสี่สิบร้านค้าค่ะ
เรียกว่าอยากกินขาหมูมองซ้ายมองขวาที่ไหนก็เต็มไปด้วยร้านขาหมูนะคะ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานนี้ก็จะได้ลองลิ้มชิมความอร่อย
บรรดาเมนูขาหมูกันแบบจุใจกันเลยทีเดียว
และงานนี้ค่ะก็มีทั้งคนไทยมีชาวต่างชาติมามากมาย
เดินกันสนุกสนานเลยแต่ที่เป็นไฮไลท์ของอย่างหนึ่งของงานนะคะ
ก็คือ นี่เลยไปดูกัน การประกวดธิดาแห่งความอร่อยประจำปี สองพันห้าร้อย
หกสิบสองจ้า ขาหมูยังต้องหลีกทางให้
ต้องยกนางงามเหล่านี้

แต่ละคนเห็นไหมลีลาการโพสต์ไม่ธรรมดาจริง
คุณค่ะเห็นอย่างนี้แล้วต้องบอกว่ามีทั้งบรรดาธิดาสาวงามที่เป็นสาวแท้และสาวเทียมนะจ๊ะ

แล้วลีลาการแนะนำตัวดูสิไม่ธรรมดา
แซ่บยิ่งกว่าขาหมูก็คือสาวเหล่านี้แหละจ้ะคุณจ๋า

ที่สุดเลยคือแต่ละคนก็มีความงามในแบบฉบับของตัวเอง
ไซส์ไม่ใช่ปัญหาแต่ความสนุกนั่นแหละ
คือสีสันและความสุขของทุกคน
ความเป็นตัวตนความเป็นธรรมชาติความสวยอยู่ที่ใจ
แน่นอนคือแต่ละคนเขาก็ดูมีความสุขในการพรีเซนต์ตัวเอง
คนที่เป็นกองเชียร์ก็รู้สึกแบบโอ๊ยน่ารักชื่นชมไปด้วยนะจ๊ะ
ใครที่ได้ไปชมงานก็ได้กินทั้งขาหมูอร่อยแล้วก็สนุกสนานกับกิจกรรมตลอดทั้งงานเลยนะจ๊ะ
เป็นไรครับซ้อมโพสต์อ๋อนึกว่าเมื่อย
ก็เมื่อยนิดนึงเพราะว่าโพสต์นานแล้ว
ห้า เยอะด้วย แต่จะบอกว่าบุรีรัมย์เป็นเมืองที่น่าไปท่องเที่ยว
มีกีฬาที่เป็นเมืองแห่งสปอร์ตจริง

ฟุตบอลก็มีสนามแข่งรถก็มี
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาเพิ่งจะแข่งไปบุรีรำกับเมืองทองคู่บิ๊กแมช
อ่าแล้วก็เพิ่งมีการแข่งขันกีฬาเยาวชนบุรีรัมเกมด้วยนะ

เป็นการรณรงค์แล้วก็นำรายได้เข้าสู่จังหวัดบุรีรำได้เยอะนะ
สำหรับการจัดกิจกรรมหรือว่างานประเพณีต่างแบบนี้รวมไปถึงการแข่งขันกี